แต่น้องหมาตัวนี้มันไปนอนอยู่กลางถนน

คนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาต้องหลบมัน
แล้วเขาจะช่วยตัวนี้ได้ยังไงไปดูค่ะ
ว้าว

โอ้ my god อุ้มอย่างนี้เลยเหรอ?
ต้องปรบมือให้หนุ่มชาวต่างชาติคนนี้
เห็นเจ้าตูบเนี่ยนอนขวางกลางถนน
อ่ามันอาจจะเป็นจุดที่อาจจะรถสัญจรไม่ได้เนาะ
มันเป็นตีเส้นจราจรตรงนั้นรถมันผ่านไม่ได้แหละ
แต่มันก็คือกีดขวางการจราจรอยู่ดี
หนุ่มคนนี้เห็นแล้วถ้าจะไม่ปลอดภัยต่อเจ้าตูบ

อุ้มเจ้าตูบที่นอนอยู่กลางถนนเนี่ยค่ะ
ข้ามไปนอนในที่ที่ปลอดภัย
อ่างานนี้เรียกว่าได้ใจไปเต็มเลยนะคะ

เผื่อคุณผู้ชมไปเห็นมันแบบนี้จะได้ระมัดระวัง
มันอยู่ที่บริเวณทางขึ้นดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะ

อาจจะเป็นสุนัขเจ้าถิ่น
บางทีเนี่ยเราอาจจะไปเจอมันก็ได้
แต่มันก็ไปนอนในจุดที่ ถ้าเป็นเส้นเหลืองแบบนี้

ตรงนี้คือจุดเกาะปลอดภัย
เป็นจุดสมมุติว่ามีเกาะกลางถนน
จะเป็นจุดที่รถไม่สามารถเข้าไปได้

ใช่เป็นจุดสมมุติไงว่ามีเกาะกลางถนนตรงนั้น

เรียนมาเหมือนคุณเลย

คุณแค่พูดคิดในใจแต่คุณคิดดังเฉย
เมื่อกี้มันออกมาเหรอมีเสียงเหรอ?

ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ควรที่จะมานอนแบบนี้ไง

ออกมาจากจุดปลอดภัยไปไว้กลางถนน

ขอบคุณเจ้าของคลิปนะคุณมิ้วริสาเจ็ดด้วยนะอัด

ทีมันก็แบบก็นอนตรงนี้ทุกวัน
บางทีมัน ก็สงสัยว่า ถามยังเนี่ย มาอุ้มไปทำไม
ว่าอยากไปที่อื่นไหม เอออะ